ส่วนที่จังหวัดชนบุรีช่วงนี้นะคะหลายคนเนี่ย
เดินทางไปเที่ยวหาดต่างเพราะเขาเปิดให้เรียบร้อยแล้ว
แต่ทีนี้พอมีนักท่องเที่ยวเยอะจุดนี้ก็มักจะมีมิจฉาชีพด้วย
โอ้โหตามมาด้วยเหมือนกัน ใช่ค่ะเขาใช้จังหวะชุนละมุนเนี่ยนะคะ
อยู่ที่หาดวรรณภาค่ะขโมยโทรศัพท์มือถือของนักท่องเที่ยวไป
แต่กลุ่มนักท่องเที่ยวด้วยกันนี่แหละค่ะช่วยกันจับเขาไว้ได้ค่ะ
โอ้โหนี่แหละครับเป็นเหตุการณ์ระทึกนะนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวบ้านนะ
เขาตกใจว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเห็นผู้ชายคนหนึ่งโดนรุมนะคุณ
ใช่ โอ้โดนรุมตีรุมต่อยบางคนเนี่ยวิ่งมากระโดดสูงเข่าลอยเลย
แล้วโดนแบบเนี้ยจนสลบคาถนนนะคะ นี่คนนี้เข่าลอยเลยนะฮะ
ชาวบ้านพยายามห้ามครับคิดว่าโดนรุมเพราะอะไร
สักพักหนึ่งนะคนในกลุ่มที่ไปรุมผู้ชายคนนั้น
ตะโกนมาบอกว่าไอ้นี่มันขโมยขโมยโทรศัพท์มือถือของพวกเราไป

ก็ถือว่าเป็นการช่วยกันควบคุมตัวคนที่ไปก่อเหตุไว้ได้นะคะ
และคลิปนี้เป็นคลิปที่นักท่องเที่ยวที่เขาเห็นเหตุการณ์

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ริมหาดวรรณภาบางแสนชนบุรี
ทีนี้ไปสอบถามนายขจรรัศมีคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างที่ทำงานอยู่แถวนั้น
ทราบว่าภายหลังจากที่หาดวรรณภามีการปรับปรุงภูมิทัศน์ใหม่
ประกอบกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลาย
ประชาชนมาเที่ยวเยอะค่ะโดยเฉพาะสุดสัปดาห์
มิจฉาชีพก็มาด้วยช่วงนี้นะคะ
และฉวยโอกาสตอนที่เจ้าของโทรศัพท์มือถือเขาเผลอค่ะ

พี่วินบอกว่าเกิดขึ้นแทบทุกวัน
เพราะฉะนั้นใครที่ไปเที่ยวก็ต้องระมัดระวังเก็บไว้มิดชิดนะคะ

คนที่ก่อเหตุทราบชื่อแล้วนะคะ

ชื่อว่านายชายโยอินเกษมอายุสามสิบหกปีค่ะ
หลังรับแจ้งเหตุตำรวจไปถึงที่เลย
พบว่าเจ้าตัวนั่งคอตกหมดสภาพ
อยู่ในจุดเกิดเหตุเพราะว่าถูกรุม
ตำรวจควบคุมตัวกลับมาที่โรงพัก
นำตัวมาสอบสวนและดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ นะครับ

จากคนในโลกโซเชียลสองด้านสองมุมนะคุณนะ
มุมหนึ่งก็รู้สึกว่าขโมยก็สมควรจะโดนแบบนี้นะครับ
แต่ก็ควรให้กฎหมายเขาจัดการไปเรื่องของการขโมยทรัพย์สิน
อีกมุมหนึ่งก็บอกโอ้โหเจ้าของทรัพย์สินเอง

น่าจะปล่อยให้เจ้าหน้าที่เขามาควบคุมดูแล เออนะฮะ

ค่ะคนที่ถ่ายในคลิปเขาก็พูดไปด้วยค่ะ

เพราะว่ามิจฉาชีพมันแฝงตัวมาด้วยนะครับ